ริมถนนที่สี่แยกไฟแดงในอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
คือกล้องวงจรปิดเนี่ยมีอยู่แล้วใช่นะครับ
ผู้ชายคนนึงเนี่ยไม่รู้ว่าหัวร้อนมาจากไหนอย่างไรนะครับ
เนี่ยฮะเห็นไหมฮะจังหวะตรงนี้นะครับ
ทุบตู้ใหญ่เลยนี่ครับ
คือทั้งทุบเหมือนกับพยายามจะรื้อจะอะไรด้วย
สุดท้ายเนี่ย ระบบคอมพิวเตอร์เขาพังเลยนะฮะ
เกือบสองแสนบาทได้ นี่เสร็จแล้วก็ไป อันนี้ตอนที่เข้ามานะครับ โอ้โห
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี่ฮะ
คือพอเจ้าหน้าที่เขามาพบว่าตู้ของเขาเนี่ยพังเสียหายเนี่ย
เขาก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ก็จะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยขี่จักรยานยนต์มานะครับทุกผู้ชมครับ
จะมีภาพตอนเขาขี่จักรยานยนต์ด้วยนะฮะเป็นภาพมุมกว้างของบริเวณสี่แยกไฟแดงตรงนี้
นะครับนี่ฮะ สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ตามจากนี่แหละครับ
จักรยานยนต์คันนี้นะรูปภัณฑ์สันธารแบบนี้
ไปจับกลุ่มได้นะครับ ที่บ้านพักในพื้นที่ชุมชนหนองแวงสามตำบลเมืองพล
ชื่อว่าเบิร์ตนะนายพิชิตนะชื่อเล่นชื่อเบิร์ตนะครับ
เช้าวันนี้ตำรวจคุมตัวได้แล้วค่ะแล้วก็พาไปชี้จุดพาไปทำแผนด้วยนะครับ
ประกอบคำรับสารภาพนี่ฮะ ถามเบิร์ตว่าเบิร์ตไปทำแบบนี้ทำไม
บอกว่าผมเนี่ยมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
แล้วก็เสริมเพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือติดยาบ้า
เนี่ยก่อนเกิดเหตุเนี่ยเบิร์ตบอกว่าเอาบัตรประชารัฐจะไปกดเงินสด
แต่เงินมันไม่ออกผมก็เลยโมโหทุบตู้เข้าไป ทุบไปหลายทีด้วย
ขี่จักรยานยนต์ออกไปก็ไปอยู่ที่เนี่ยแหละฮะ พื้นที่ที่เป็นลักษณะที่พักเพลิงพักของเขาอะ แล้วก็ไปถูกจับจนได้
ผู้ต้องหาคนนี้เคยถูกจับคดียาเสพติดมาสองครั้งนะครับ
ก่อนจะไปทุบตู้เอทีเอ็มเนี่ยเสพยาบ้ามาก่อนสองเม็ดนะ
ชาวบ้านบอกว่าก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้เขามาต่อคิวกดเงินนั่นแหละนะครับ
แล้วทีนี้พอกดเงินไม่ออกอะทุบเลยนะใส่ไม่ยั้งเลย
จะมากดตังค์เกี่ยวกับเงินประชารัฐนะครับ แล้วก็อาจจะ มีจินตนาการว่ามันไม่ออก
มันอะไรต่างมาแน่เลยก็เลยโมโหก็เลยมาทุบนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขามีการดึงมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ
ดึงมาแล้วรอบหนึ่งสภาพจะเป็นตู้จะเหมือนจะมีสายถูกรื้อรื้อค้นมานิดนึงนะครับ
จากพยานที่มากดตังค์นะครับหลังจากนั้นเขาก็ หลังจากที่พยานไปเขาก็เข้ามาดึง
ทำร้ายตู้แล้วก็หลบหนีไป โอ้โหนี่คือเงินจากโครงการต่างๆที่รัฐเขาช่วยเหลือเนี่ย
คือคุณต้องเอาไปใช้เป็นประโยชน์นะ นี่เบิร์ตนี่โอ้โหไม่รู้ติดยาบ้งยาบ้าด้วย ค่ะ
เอาเงินที่ไหนไปซื้อยาบ้าเสพนะคะ ใช่ค่ะ กดไม่ออกเลยโมโหใหญ่เลย
แล้วคิดว่าการทุบตู้ เอ ที เอ็ม จะทำให้เงินออกมาเหรอคะมันไม่ใช่ทีวีไม่ชัดแล้วทุบทีวีเหมือนสมัยก่อนที่เราเคยเห็นกัน
มันไม่ใช่แบบนั้นไง ทุบไหมทุบทีวีมันแล้วจะชัดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ใช่ไงมันไม่ใช่
แล้วนี่ต้องไปใช้ชดใช้ความเสียหายเขานะฮะ ค่าเสียหายเป็นแสนเลย
คอมพิวเตอร์พังหน้าจอแตกเนี่ยเกือบสองแสนนะเบิร์ตแม่จะชดใช้ยังไงอะเนี่ย
เบิร์ตบอกโอ้โหเนี่ย ลำพังนี่ตัวเองยังจะแย่เลยนะครับก็ ตำรวจเนี่ยคาดว่าอาจจะเกิดอาการหลอนด้วยนะฮะ
ปัสสาวะเนี่ยก็แน่นอนครับเป็นบวกนะครับเสพยาเสพติดถูกแจ้งข้อหาเรื่องทำให้เสียทรัพย
แล้วก็เสพยาเสพติดด้วยนะครับทำแผนเรียบร้อยนะส่งฝากขังที่ศาลเรียบร้อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เมาด้วยไง ส่วนเรื่องค่าเสียหายก็เดี๋ยวต้องให้ทางแบงค์เขาดูกันต่อไปว่าจะเอายังไงได้ ครับ โอ้โห